ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเล่นนัดแรกของฤดูกาลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด
ซึ่งการท่าเรือก็ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงณตอนนี้
แต่ว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างจเด็ดมีลาบก็บอกว่ารูปแบบการเล่นของทีมนะตอนนี้ยังไม่ลงตัวเท่าที่ควร
ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมไทยลีก สองพันสิบแปด
นัดแรกของฤดูกาลที่เปิดบ้านชนะพัทยายูไนเต็ดไปถึงสาม
ประตูต่อศูนย์ค่ะบอกว่าทีมยังคงต้องปรับปรุงเรื่อง
ทีมเวิร์คนะคะแม้ว่าผู้เล่นที่เข้ามาใหม่อย่าง
ดาแกนบอสโควิดนูรุนศรียันเกมแล้วก็บดินผาลา
จะมีความสามารถสูงแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัว
เข้ากับทีมค่ะซึ่งครึ่งแรกก็ยังเล่นกันแบบสเปะสปะนะคะ
ทำให้ครึ่งหลังต้องเน้นย้ำถึงเรื่องแท็กติกแล้วก็การเล่นเป็นทีมค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามจเด็ดก็บอกว่าพอใจผลงานของเควินดิรมรำนะคะ
โดยเฉพาะการเล่นเติมเกมรุกมีสมดุลรวมถึงการเล่นเกมรับด้วยค่ะ
ทั้งที่เพิ่งจะซ้อมกับทีมได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะ
ก่อนที่จะทิ้งท้ายว่าชัยชนะในเกมนัดแรก
ของฤดูกาลก็ช่วยเรียกความมั่นใจ
แล้วก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้น
เพื่อรักษาพื้นที่หัวตารางเอาไว้ให้ได้ค่ะ
โดยเกมนัดต่อไปนะคะการท่าเรือก็มีงานหนักค่ะ
จะต้องบุกไปเยือนเมืองทองยูเนเต็ดวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ